คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้สงสารนักเรียนแล้วก็คุณครูโรงเรียนโคกกลาง

เพราะว่าอยู่มีกลุ่มวัยรุ่นที่เขาทะเลาะกันจากงานบวช
คว่างปลาเศษขวดไล่แทงไล่ฟันกัน
หนีตายเข้ามาในโรงอาหารของโรงเรียนโคกลาง
ตอนที่เด็กกับคุณครูเนี่ยกินข้าวเที่ยงกันอยู่
โอ้โหข้าวเข้ากระจายหมดเลยค่ะ
กับคุณครูต้องรีบวิ่งหนีตายกันจ้าละวันเลย
ล่าสุดมีรายงานว่ามีวัยรุ่นบาดเจ็บสองรายด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ
วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยจริงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโรงเรียนเลย
แต่เขามาเต้นหน้ารถแห่ในงานบวช
แล้วดันเขม่นกันชกต่อยกันไม่พอ
มีฝ่ายหนึ่งเอามีดไล่ฟันอีกฝ่ายค่ะ
วัยรุ่นที่ถูกไล่ฟันก็เลยต้องวิ่งหนีตายเข้ามาในโรงเรียนนี่แหละ
แล้วก็อย่างที่บอกโอ้โหเขากำลังทานข้าวกลางวันอย่างอร่อยอยู่เลย
ข้าวเครื่องช้อนซ่อมอะไรบินหมดเลยค่ะ

เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยนะคว่างปลาเศษขวดใส่กัน
คว่างเศษไม้แตกระจายกันไปทั่วบริเวณหมดเลย
เหตุการณ์นี้วัยรุ่นได้รับบาดเจ็บไปสองคนนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลประโคนชัยค่ะ
เราไปคุยกับแม่ค้าคนหนึ่งในโรงเรียนบ้านโคกลางเนี่ยนะคะ
เธอบอกว่าวัดเนี่ยมีการจัดงานบวชพระภาคฤดูร้อน

ปีนี้เขามีการจ้างรถแห่มาแสดงด้วย
แน่นอนงานบันเทิงรื่นเริงทีไร
ก็จะชอบมีคนอยากที่จะเข้ามารื่นเริงด้วย

เขาบอกรถแห่ก็กำลังบันเลงเพลงสนุกสนานเลย

จากเต้นกลายเป็นตีเฉยกันเลยค่ะ

กลุ่มหนึ่งวิ่งหนีตายเข้ามาหลบในโรงอาหาร
วัยรุ่นอีกกลุ่มที่เป็นคู่อริก็วิ่งตามมา

จะไปโดนเข้ากับเด็กเข้ากับครูคนไหนหรือเปล่า
ทั้งครูทั้งเด็กเนี่ยโอ้โหกลัวกันตัวสั่นหมดเลย
นายสุรทินสมบูรณ์หนึ่งในวัยรุ่นที่ถูกทำร้าย

ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในงานนั่นแหละครับ
ผมไปงานบวชของเพื่อนเพื่อนผมเอง
ก็กำลังเต้นตามจังหวะเพลงรถแห่กำลังมันเลย

พุ่งเข้ามาชกต่อยแล้วเอามีดฟันเฉยเลย
ตั้งสติได้ก็ทำทันแค่วิ่งหนีนี่แหละครับ ผมไม่รู้มันมีอะไรแต่ผมจำได้ว่ามันมีมีดสองเล่มและไม้เบสบอลอันหนึ่ง ใช่ แล้วมีคนอยู่สามคน
มีหน้าประตูวัด ก่อนที่ผมจะออกหน้าประตูวัดคือ คือผมล้มแล้ว คือผม คือผมหนีออกจากศาลาวัดได้แป๊บเดียวก่อนออกหน้าประตูวัด แล้วผมก็ โดนตีแล้ว แล้วผมล้มแล้วมันฟันเลย อีกคนที่บาดเจ็บคือนายทวีชัยสองศรีนะคะถูกไล่ยิงคนนี้แต่เคราะห์ดีค่ะ
กระสุนมันด้านก็เลยรอดมาได้แต่ก็ถูกฟันเข้าไปที่หัวนะคะ
บาดเจ็บเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะคือสองรายที่ว่าเจ็บไม่หนักมาก
แต่ก็ถือว่าเลือดออกเยอะนะอืมส่วนที่โรงพักประโคนชัยค่ะ
ตำรวจเรียกตัวผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ให้ดูตัวผู้ต้องสงสัยซึ่งผู้ต้องสงสัยเนี่ยเขามีเสื้อทีมด้วยนะคะ
ใช่กลุ่มที่ทำร้ายกันหรือเปล่าแล้วก็มีของ กลาง เออมีของกลางเป็น มีดสองเล่มด้วยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันถ้ารวบตัวได้แบบนี้แล้วเนี่ยตำรวจก็จัดการไปตามกฎหมายนะคะแต่ก็หลายคนบอกนะอยากเอาให้หนักเลยอะงานรื่นเริงงานบวชทีไร จิ๊กโก๋จริงๆนะ เออ